มันระทึกระทึกแล้วสูญเสีย

แล้วถ้าตู้คอนเทนเนอร์มัน

มันหลุดข้ามถนนไป
แล้วมีรถมา
แล้วมันเข้าฝั่งคนขาดมันเป็นจังหวะเต็มเลยนะ

นั่นแหละครับ ตรงนี้เนี่ยมุ่ง

ครับรถพ่วงนะฮะนี่

นี่แหละครับเหตุการณ์นี้ทำให้ผู้โดยสารผู้หญิง

แล้วก็ยังมีผู้โดยสารชาย
อายุสี่สิบห้าปีอีกคนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนคนขับรถแท็กซี่ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเหมือนกันครับ
ขณะที่คนขับรถตู้คอนเทนเนอร์ครับแล้วก็ลูกสาว
ที่ที่นั่งมาด้วยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
สอนอทางหลวงสองครับรอผลตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล
ของคนขับรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ผลการตรวจสอบ

ล็อกป่ะ คุณผู้ชม
ตู้คอนเทนเนอร์ล็อกไหมผมเนี่ยนะดอมน้ำแข็ง
เวลาเราขับรถผ่าน
หรือไปจอดรถติด หรือว่า

เคยสังเกตไหม เออ

ไอ้รูเนี่ยไอ้รูที่เขาทำไว้ตรงตรงมุมอะ มันมีส อ่า

ด้วยความเคารพนะครับที่คนขับรถบรรทุก

คนขับรถใหญ่เขาเคยเล่าให้ผมฟังคุณผู้ชมบอกว่า
คือถ้าสมมุติล็อกเอาไว้ เวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ย ครับ เออ
มันจะ ดันไปทั้งตัว ดันเอาตัวหัวไปด้วย

อันนี้คนคนหนึ่งเขาเคยคุยกับผมให้ผมฟังนะ
ครับให้ความรู้ นั่นแหละครับอ่าแล้วอย่างนี้คันนี้ล็อกหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูล่าสุด ค่ะ
ล่าสุดทีมข่าวไปที่วัดคลองพลูที่อำเภอหนองใหญ่

ที่ตั้งศพของผู้หญิงอายุสี่สิบปี
บรรยากาศคุณผู้ชมครับดูสิครับดูหน้าแต่ละท่านนะฮะ

นี่อายุเท่าไหร่เองอะ

หลานสาวของผู้เสียชีวิตนะครับเล่าบอกว่า
น้าสาวเป็นเสาหลักของครอบครัวเลี้ยงลูกสามคน

ก่อนเกิดเหตุไปทำบุญที่ประเทศเพื่อนบ้าน

น้าสาวส่งข้อความมาบอกก่อนแล้วว่าเดี๋ยวจะไปเอารถนะ
แล้วเงียบหายไปเธอรู้สึก ใจมัน
มีข่าวอุบัติเหตุที่ไหนก็ลองตรวจสอบไป
มีข่าวอุบัติเหตุที่ไหนก็ลองตรวจ
เกิดอุบัติเหตุกับแท็กซี่ที่เละคันนี้ครับ
ที่สุดท้ายอะค่ะอ่าแล้วเขาก็บอกว่าอ๋อ
มีนะพี่เป็นเหตุ รถ แท็กซี่ชนกับรถพ่วง

เป็นเพราะความไม่ได้มาตรฐานของบริษัทเขาหรือเปล่า

หรือว่าเป็นการแค่ยกไปตั้งให้ลงเดือยแค่นั้น
เพราะว่าการหลุดออกมามันคือการหลุดจากแบบ

หลุดง่ายมากใช่แล้วแล้วการที่มันจะกระเด็นออกไปข้ามเลนเป็นแบบนั้นนะคะ

กลัวผู้สูญเสียเขาสันนิษฐานว่าไม่ได้ล็อก
แล้วคนที่ดูในเฟซบุ๊กก็สันนิษฐาน
ไม่ได้กล่าวหานะว่าถ้าล็อกมันคงไม่หลุดหรอกมั้ง
เออนี่แหละครับ ล็อกไม่ล็อกเพื่อความชัดเจนทีมข่าววิดีโอคอลไปถามในวัดอายุสี่สิบห้าปี
จากสมุทรสาครแล้ววันนั้นฝนตกถนนลื่นรถมันเสียหลักนะครับ
แล้ววันนั้นน่ะนะ ฮะพอ ถนน ลื่น แล้วเนี่ยมันเสียหลักแล้วใช่ไหม คือ ข้างหน้าโล่งโจ้ง ลงไป เลย
แล้วพี่ล็อกเปล่าทำไมตู้คอนเทนเนอร์มันเหวี่ยงหลุดขนาดนี้ได้
เขายืนยันว่าล็อกไว้อย่างแน่นหนาครับ
เพราะว่าหากไม่ล็อกเนี่ยตู้คอนเทนเนอร์คงจะกระเด็นหลุด
ตั้งแต่การเหวี่ยงครั้งแรกแล้ว ขอดูอีกทีได้ไหม
ขอดูอีกทีไอ้ตอนเหวี่ยงครั้งแรกเนี่ยมันแรงมากมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ก่อนจะจบข่าวนี้ คุณผู้ชมดูอีกทีอะ อะดอมดูจังหวะเหวี่ยงครั้งแรกนะ อาณาอยู่เลนเลนซ้ายสุดนู้นนะ ครับ
อาจจะจะเสียหลักแล้วนะคุณผู้ชมจะเสียหลักเสียแล้วนะเสียแล้วนะ
เสียหลักแล้ว ปึ๊บ เรา เอาสายละ สายละ ปุ๊บอันนี้ คือยังไม่หล่น
ไม่หลุดแล้วมาหลุดมาหลุดข้างนี้เพราะว่าข้างนี้มันเหวี่ยง
ว่ามันหลุดจากตัวล็อกมาเลยนะเนี่ย
นี่แหละครับคุณผู้ชมยังไงผมก็ฝากผู้ประกอบการขนส่งขนาดใหญ่

กรุณาตรวจสอบนะครับสภาพรถสภาพการบรรทุกของท่านให้ดีด้วยครับ